คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่เรื่องนี้บ้างนะคะ

เมื่อรัฐบาลค่ะเลื่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
นี่เลยคนนี้เฟี้ยวฟ้าวเจ้าแม่

เป็นวันที่เลิกดีที่สุดของเดือน
แนะนำให้คนสวดมนต์เจริญภาวนาให้ตัวเองมีสติ

ส่วนถ้าใครค่ะไม่ทันแนะนำเดือนหน้านะคะ
วันวิสาขบูชา หก พฤษภาคมค่ะ

กรวดน้ำให้ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็ได้นะคะ

ท่านจะรับรู้แล้วก็จะเมตตาคุ้มครอง

แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนที่สร้างมา

เดือนหน้าเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมาก

สามารถกรวดน้ำให้กับผู้ที่มีพระคุณกับพวกเราได้

กรวดน้ำอยู่กับบ้านไปนะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ
จะบอกว่าวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเป็นเปลี่ยนศพใหม่นะคะ
แบบเป็นกาลกินีนะคะไม่ควรอันนี้เอามาบอกกันนะจ๊ะ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่ฉันจะทำงานแค่วันพฤหัสวันอังคารฉันลา